สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญเรือนขวัญขุนวง จัดงานขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำเป็นปีที่ สี่ แล้วนะคะสำหรับงานประธานรางวัลวิทยุโทรทัศน์พิคเนศวรค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะได้คนในวงการจอแก้วค่ะ มาร่วมงานกันอย่างมากมายเลยค่ะ
เป็นอีกรางวัลที่มอบแด่คนทำงานด้านวิทยุโทรทัศน์เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจกับผู้ที่ทำผลงานดีเด่น และก็สร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมในวงการจอแก้วค่ะ
สำหรับงานประธานรางวัลวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติพิคเนศวรซึ่งครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้มีเหล่าคนบันเทิงเข้ารับรางวัลมากมายเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวเซ็กซี่กระแตนิพาพรที่คว้ารางวัลศิลปินเพลงลูกทุ่งดีเด่นหญิง
จุ๋ยวรัทยารับรางวัลพิธีกรผู้ดำเนินรายการดีเด่นค่ะ
รวมถึงนักแสดงสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์คว้ารางวัลขวัญใจมวลชนดีเด่น
ส่วนพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์รับรางวัลนักแสดงดีเด่น
และรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมตกเป็นของพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุ
รางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมนั้นนางเอกสาวมิ้นท์ชลิดาคว้าไปครองค่ะ
งานนี้บรรดานักร้องนักแสดงต่างก็ปลื้มใจและก็ขอบคุณไปยังคณะกรรมการที่เห็นผลงานของพวกเขา
โดยพวกเขาและเธอจะถือว่ารางวัลที่ได้รับ
ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานให้มีคุณภาพต่อไป
ค่ะ ก็ดีใจครับดีใจที่เราทำงานมาแล้วก็ทำให้ ได้รางวัลเหมือนกับกำลังใจที่สำคัญนะครับ
มันเกิดขึ้นจากในทีมงานเบื้องหลังทุกคนตั้งใจสร้างตัวละครหนึ่งขึ้นมา
ผมก็เป็นแค่เหมือนกับตัวละครเล็กคนหนึ่งนักแสดงเล็กคนหนึ่งที่ถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ชื่นชอบกัน

ปลื้มปิ่มค่ะเพราะว่าปีนี้ที่ได้รับเนี่ยจะเป็นรางวัลพิธีกรหญิงค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้รับรางวัลนี้
แล้วก็ทุกรางวัลคือเป็นเหมือนเป็นกำลังใจให้เราได้พัฒนางานผลงานต่อไปด้วยค่ะ
แต่เป็นคนที่ยอมรับว่าตั้งใจทำทุกผลงานด้วยจิตวิญญาณเลย
เพราะว่าแต่ละงานหนูอยากให้ออกมาแล้วทุกคนมีความสุขกับผลงานของเรา
มีรางวัลการันตีให้เราแบบนี้อีกเราก็ยิ่งมีกำลังใจที่ดี
ทั้งนี้ผู้ประกาศข่าวจากสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
อย่างคิ้วมิ้วเขมสอนก็คว้ารางวัลผู้ประกาศข่าวค่ะ
ขออภัยค่ะก็คว้ารางวัลผู้รายงานข่าวดีเด่นมาครอง

ยังได้รับรางวัลสถานีโทรทัศน์ดีเด่นอีกด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านเลยนะคะ